มาดูข่าวนี้กันค่ะที่นครราชศรีมาค่ะ
คุณผู้ชมมีเรื่องของคุณตา
คุณตาอายุหกสิบเอ็ดปีกระโดดฝ่ายน้ำล้ม
เพื่อที่จะไปช่วยสุนัขที่เป็นที่รักค่ะ
ปรากฏว่าคุณตาเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
ขณะที่สุนัขตัวที่ตกลงไปเนี่ยมันขึ้นมาได้เองค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้น
เมื่อช่วงบ่ายโมงครึ่งของเมื่อวานนะคะ
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการใต้น้ำหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมา
ค้นหานะคะผู้เสียชีวิตก็คือนายกลิ้งศรีแก้วอายุหกสิบเอ็ดปี
ที่ฝ่ายน้ำล้นบ้านด่านกรงกลางที่ตำบลโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
คือคุณคุณตากลิ้งเนี่ยนะคะกระโดดลงไปช่วยสุนัขที่พลัดตกลงไปด้วยความเป็นห่วง
กลัวมันจะจมน้ำตายตัวนี้แหละมันตกน้ำ
แต่ว่ากระแสน้ำมันเชี่ยวมากอะค่ะคนลงไปช่วยเนี่ยจมน้ำเสียชีวิต
ส่วนตัวนี้มันว่ายน้ำรอดชีวิตมาได้เอง
เนี่ยค่ะกู้ภัยใช้เวลาค้นหาหนึ่งชั่วโมง
จึงพบศพคุณตากลิ้งนะคะตำรวจส่งไปชนสูตรที่โรงพยาบาลโนนไทย

วันนี้ครอบครัวจึงนำศพคุณตากลิ้งตั้งบำเพ็ญกุศลที่สารากลางบ้านนะคะ
บรรยากาศเป็นไปสุดเศร้าทีเดียวเลยนะคะครับภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่า
คุณตากลิ้งเนี่ยผูกพันกับเจ้าโนวาสุนัขตัวนี้
ตั้งแต่ยังเล็กเลยนะเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
จนตอนนี้มันห้าปีไม่ว่าจะไปไหนมาไหน
มันก็อยู่ข้างกายเสมอค่ะหลังจากที่สูญเสียคุณตากลิ้งแล้ว
ครอบครัวก็ขาดเสาหลักนะคะเพราะว่าเป็นคนดูแลทุกอย่าง
คุณยายเองก็ป่วยเป็นโรคกระดูกเสื่อมเดินไม่สะดวกต้องดูหลานอีกสองคนนะคะ
ตอนนี้ที่ดินที่พักอาศัยก็กำลังจะถูกธนาคารยึด
ลูกสาวก็ตกงานเพราะโควิดไม่มีเงินแม้กระทั่งจัดงานศพก็ต้องกู้ยืมเงินคนอื่นมาจัดก่อนค่ะ
ทำไมบ้านจะโดนยึด แฟนเก่าขณะเอาบ้านไปจำนอง
แต่เป็นชื่อแฟนเก่าของคนจำนองแต่เป็นที่ลูกสาวยายก็บ้านบ้านลูกสาวยาย
ที่เขาก็มายึดที่ไปฟ้องศาลแฟนใหม่ก็เอาไปขายแล้ว
สองแสนที่ไม่มีก็ให้เขาอีกเขาฟ้องใหม่อีก ฟ้องใหม่อีกยังไม่มีเงินไปเสียเลยจ้ะ
ค่ะส่วนเจ้าโนวานี่ยังไม่รู้อะไรนะคะความซื่อสัตย์ของสุนัขเจ้าของเดียวเนี่ยค่ะ
มันก็ยังเฝ้ารอคอยคุณตากลิ้งผู้เป็นเจ้าของตรงเปรย์ที่ผูกไว้หน้าบ้านไม่ยอมไปไหนค่ะ
ไม่ยอมกินข้าวแล้ว ผู้สื่อข่าวบอกมันมีอาการซึมเศร้าเหมือนกับ
รู้ว่าเจ้าของหายไปไม่กลับมานะคะครับโอ้